เรื่องของการเสพยาหลอนแล้วก็ทำร้ายร่างกายคนอื่น
โดยเฉพาะทำร้ายร่างกายผู้เป็นแม่
คือลูกเสพยาอย่างหนักนะฮะทำร้ายร่างกายผู้เป็นแม่เป็นประจำ

นี่ฮะ ทำจนแม่เนี่ยฟันร่วงหมดปากเลย
เพราะว่าลูกชายคนนี้เตะเข้าไปที่ใบหน้าของแม่
อันนี้เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ โอ้โห เนี่ยจังหวะโอ้โห
คือทั้งชกทั้งเตะไปหลายครั้งจนแม่ล้มไปเลยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่บอกโอ้โหทำไมลูกถึงทำกับแม่ได้แบบนี้นะฮะ
ถ้าบางคนด่าตรงก็ลูกอะไรก็ว่ากันไปนะ

นี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นนะฮะ
ลูกชายเดินปรีเข้าไปกระชากตัวแม่
เหมือนบังคับให้แม่พูดคุยอะไรบางอย่าง
แล้วก็ลูกชายก็ลุกขึ้นมาทั้งเตะทั้งต่อยแม่
ซ้ำไปแบบนี้หลายครั้งนะฮะ
ผู้เป็นแม่ล้มหงายหลังแน่นิ่งไปครู่หนึ่ง
ก่อนที่ผู้เป็นแม่จะพยายามลุกขึ้นนั่ง
ส่วนลูกที่ทำร้ายแม่เดินหนีไปนะฮะ

นำมาโพสต์พร้อมระบุข้อความ
บอกว่าคุณยายมาขอความช่วยเหลือ
ถูกลูกชายวัยสามสิบห้าปีติดยาทำร้ายร่างกายมานับสิบปีแล้ว
และพฤติกรรมของมันก็หนักขึ้นเรื่อย

ล่าสุดเตะแม่จนฟันร่วง
ฟันบนร่วงทั้งแผงเลยคุณ
แล้วก็หนักกว่านั้นซี่โครงหัก
หัวแตกเย็บเจ็ดเข็ม
แล้วก็ปากแตกเย็บห้าเข็ม
ส่วนลูกชายพอเตะแม่เสร็จ
ก็หลบหนีไปอยู่ย่านดินแดงกรุงเทพ

เราพยายามที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
ถือว่าเป็นภัยจากยาเสพติดอีกแล้ว
เห็นไหมคะใครก็ตามที่ไปยุ่งเกี่ยวกับมัน

ทำร้ายบุพการีแม่แท้ของตัวเอง

อุ้มท้องมาเก้าเดือนเพื่อให้ลูกมาทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณแม่ที่ถูก

ส่วนลูกชายทรพีอันนี้ชาวเน็ตเรียกแบบนี้นะคะ
บอกว่าต้องการให้ตำรวจไปตามตัว

หรืออะไรก็ว่าไปเพราะนี่คุณคิดดูนะ
แม่แท้อุ้มท้องมาเก้าเดือนเนี่ย

ก็ไม่รู้ว่าจะคลั่งออกมาทำร้ายร่างกายคนอื่นไหมนะคะ
แล้วก็แม่โดนมาเป็นสิบปีนะ